เอาคุณผู้ชมคะเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องอุทาหรณ์เตือนใจหน่อยนะคะ
อยู่ในพวกผับในบาร์ในร้านอาหารกึ่งผับอะไรก็ตาม

เวลาไปเที่ยวแบบนี้ให้ระวังเรื่องของแก้วเหล้า
แก้วเครื่องดื่มใครเอามาให้ดื่มอย่าเลยเป็นไปได้
เพราะเราไม่รู้จริงว่าเขาใส่อะไรไว้
เหตุการณ์นี้นะคะคือผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่า
แล้วเหมือนกับถูกลูกค้าที่มาเที่ยว
เอายาเสียสาวใส่ลงไป
จนพวกเธอมีอาการแบบนี้ดูค่ะ
ตอนนี้หายใจไม่ออกแล้วก็ร้อนครับ
โอ้โหนี่ค่ะอาการเป็นแบบนี้นะคะ
ที่เราวงภาพไว้คือมีทั้งหมดสามคนที่มีอาการลักษณะ
แต่คนที่ชื่อน้องเมย์เนี่ยคือลักษณะอาการเขาน่าจะมากที่สุด

เหลือพยายามพาเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วใช้น้ำเนี่ย

คือเธอจะมีอาการร้อนวูบวาบนะคะแล้วก็หัวใจเต้นเร็ว
แล้วคล้ายๆเหมือนอยากจะถอดเสื้อผ้า

ใช่นะคะนี่แหละคืออาการที่เธอโดน

อาจจะโดนลูกค้าผู้ชายหยอดยาเสียสาวลงไปในแก้วเหล้า
อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
โดยอย่างที่บอกว่าคนที่ชื่อน้องเมย์เนี่ยเธอลักษณะคุณเห็นไหม
ตอนนี้เธอนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเธอจะอาเจียนตลอดเวลาลุกขึ้นมา

แล้วเป็นร้านอาหารที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานี
คือมีผู้หญิงอีกสองคนที่เป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันแต่ไม่หนักเท่ากับน้องเมย์
เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยผ่านเพจของเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
โดยทีมทนายโนบิให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนมีลูกค้าผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบ ปี มาใช้บริการที่ร้านอาหาร

เรียกพนักงานมาแล้วก็มีพนักงานเนี่ยชื่อว่าน้องดาน้องทอรี่และมีสาวประเภทสองนะคะเนี่ย
น้องชอรี่นี่คือสาวประเภทสองอายุสิบเก้าปีแล้วก็มีน้องเมย์อายุยี่สิบสามปี
หลังจากนั้นชวนทั้งสามคนดวนเหล้าแก้วละหนึ่งร้อยบาท
ใช้วิธีว่าถ้าพวกเธออยากได้ติ๊บให้กินซะแล้วเอาแบงค์ร้อยเนี่ยพันรอบแก้วเหล้าเอาไว้ ครับ
ระหว่างที่ดื่มไปสักพักมีลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งหยิบขวดคล้ายขวดน้ำยาหยอดตาคุณ
ออกมาแล้วเทลงไปในแก้วเหล้ามีน้องหนึ่งในหนึ่งในสามคนเนี่ยเห็น
ก็เลยทักว่าไม่เอาหนูไม่กินนะเออแต่ลูกค้าเหมือนก็บอกว่ากินแล้วจะได้ไม่เมา
อ่าประมาณนี้ ลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะทีนี้เธอบอกว่าพอเธอกินไปเนี่ย
เห็นเนี่ยคนที่ชื่อน้องดากับน้องทอรี่เนี่ยที่อาการน่าจะน้อยกว่าน้องเมย์เนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าดากับทอรี่เนี่ยเขาเป็นพนักงาน พี อาร์ ของร้าน
แต่น้องเมย์คนที่อาการหนักสุดเบื้องต้นเจ้าตัวนะคะเล่าแบบนี้ว่า
ตัวหนูเนี่ยเป็นเพื่อนกับตัวดากับทอรี่แต่หนูไม่ได้เป็นพนักงานที่ร้าน
หนูเนี่ยไปเที่ยวแล้วบังเอิญเหมือนแขกในร้านเรียกเพื่อนสองคนไปให้
เหมือนไป entertain อะแล้วก็เห็นเธอเนี่ยเอ้าบังเอิญเธอรู้จักเนี่ย
เป็นเพื่อนกันหมดไม่ใช่เหรอถึงเธอจะมาเที่ยวก็ตามก็เลยเรียกเธอไปนั่งด้วย
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะเธอก็บอกว่าเธอดื่มอะไรเนี่ย
ที่เหมือนกับเขาใส่อะไรไปบางอย่างหลังจากนั้นก็เกิดอาการอย่างที่เห็น
เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอเล่าค่ะ
จุ๊บจุ๊บกันแบบนี้อะที่แรกหนูแล้วก็เพื่อนหนูก็โดนแบบที่เขาก็ดึงมาจุ๊บแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่เราบอกว่าคนที่ชื่อน้องเมย์อาการหนักสุดใช่ไหม
เพราะอะไรเธอรู้คุณรู้ไหมเธอมีโรคประจำตัวเป็นหอบหืดด้วย
แล้วนอกจากเธอมีอาการร้อนวูบวาบแล้วเธอยังมึนงงหัวใจเต้นแรงแน่นหน้าอก
แล้วเธอก็ไปโรงพยาบาลกันนะคะถูกส่งตัวทั้งหมดไปโรงพยาบาล
ตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำ
ตอนนี้มีการตรวจเลือดแล้วนะคะหาสารแปลกปลอมอยู่ระหว่างรอผลค่ะ
ก็มีการที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกค้ากลุ่มนี้
แล้วถ้าผลออกมาปรากฏว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมหรือสารแปลกปลอมที่อยู่ในเลือดของเธอ
เธอก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็ให้ระวังเรื่องของการไปดื่มแก้วที่ลูกค้าเนี่ยมักจะหยิบยื่นให้อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ครับ